เรื่องราวของคุณแตงโมเนี่ยบอกเลยนะว่ายังมีอีกหลากหลายแง่มุมให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปดูพัฒนาการความน่ารักความสวยและความเซ็กซี่ของคุณแตงโม
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณแตงโมเนี่ยเขามีใบหน้าที่ทั้งสวยหวานและมีความเซ็กซี่ปนอยู่ในคนเดียวกันนะคุณผู้ชม
อย่างที่หลายคนทราบมาบ้างแล้วนะว่าแตงโมโลดแล่นอยู่ในวงการมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
มีผลงานทั้งละครภาพยนตร์ถ่ายแบบโฆษณาเพียบเลยโดยเธอแจ้งเกิดจากบทนางร้ายในเรื่องเบนจาคีตาความรัก
สมัยนั้นเนี่ยเธออายุสิบเก้าความน่ารักความสวยสมวัยของแตงโมก็ฉายแววไม่แพ้นักแสดงคนอื่นนะคะ
แต่ด้วยฝีไม้ลายมือทางการแสดงทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกจนมีละครหลายเรื่องติดต่อเข้ามาทั้งบท
ร้ายทั้งบทนางเอกคือเรียกได้ว่าหลากหลายคาแรคเตอร์เลยที่ติดต่อเข้ามานะคะและเมื่อโตโต
เรียกได้ว่าแตงโมเป็นนักแสดงที่มีความสามารถและมีภาพลักษณ์ในวงการบันเทิงที่หลากหลายจริงๆค่ะ
สวยจริงนะสวยแบบไม่มีอะไรกั้นเลยจริงนะสำหรับเธอคนนี้นะ
เช่นเดียวกับการเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มาจากเนื้อในของเธอจริง
คือเอาจริงนะพอไปย้อนดูหลายเรื่องราวทั้งละครเอ่ยทั้งภาพยนตร์เอ่ย
ทำให้เห็นเลยนะว่าแตงโมเป็นคนที่เอาอยู่ทุกบทบาท
ทั้งร้ายทั้งดีคือเอาอยู่จริงอะ
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องรูปร่างต้องยอมรับนะคะ นะ
ว่าเป็นร่างที่ฟ้าประธานมาจริง
คือโมเนี่ยหุ่นดีตั้งแต่แบบเล็กตั้งแต่เข้าวงการ

จริงคือหุ่นดีมากจริงจนถึงปัจจุบันน่ะ

โมมยังรักษาหุ่นดีมากจริงนะสุดยอดเลยอะ